สระบุรีครับท่านผู้ชมครับเราตามความคืบหน้าคดีนี้ให้
หลังจากเมื่อวานนี้นะครับที่มีข่าวเรื่องของเสียหลอด
หลอดเนี่ยเป็นเซียนไก่ชนอยู่ที่สระบุรี บ้านอยู่อำเภอหนึ่ง
แล้วไปซื้อที่อยู่อีกอำเภอหนึ่งเพื่อไปสร้างเป็นลักษณะฟาร์มไก่ชน
เลี้ยงแพะอะไรพวกนี้ด้วยเลี้ยงปลาด้วย
มีผู้ชายสองคนมาหาที่ฟาร์มทำทีเหมือนกับจะมาดูฟาร์ม
สุดท้ายเนี่ยยิงเสียหลอดจนเสียชีวิตแล้วก็หลบหนีไปนะฮะ
นี่ยังติดตามตัวคนร้ายอยู่นะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้ครอบครัวทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของเสียหลอด
หลังจากถูกคนร้ายยิงเสียชีวิตที่ฟาร์มไก่ชนของเสียหลอดนะครับ
ครอบครัวญาติญาติก็นิมนต์พระสงฆ์มานะครับ
ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของนายสุรเดชมัธราชหรือว่าในหลอดคนนี้ฮะ
หรือเขาเรียกกันว่าเสียหลอดนะครับวัยสี่สิบเอ็ดปีที่ถูกคนร้ายยิงเสียชีวิต
เหตุการณ์เกิดขึ้นก็เป็นฟาร์มฮะอยู่กลางทุ่งนาในพื้นที่หมู่สอง
ตะบนบ้านโปร่งอำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนวันก่อน
นี่ฮะ พระก็ทำพิธีให้สวดมนต์อุทิศส่วนกุศลนะครับ
เขียนชื่อของเสียหลอดในกระดาษให้ญาติเอาไปวางตรงจุดที่ถูกยิง
ให้ภรรยากับแม่จุดทูบคนละดอกเรียกชื่อเสียหลอด เพื่อตามกลับบ้าน
ญาติเอากระดาษที่เขียนชื่อเนี่ยไปใส่ในโรงศพด้วย
นี่เป็นพิธีตามความเชื่อของชาวบ้านในพื้นที่นะครับ
คดีนี้ต้องย้อนไปค่ำยี่สิบสี่พฤษภาคมครับท่านผู้ชมครับ
ฟาร์มกลางทุ่งนาของเสียหลอดตรงเนี้ยนะ
เขาทำลักษณะเป็นโรงเรือนเลี้ยงไก่ค่ะมีแพะมีปลาด้วยนะฮะ
ค่ำวันนั้นยี่สิบสี่พฤษภาคม จุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ด้านหลังฟาร์ม
มันค่อนข้างจะมืดแล้วก็อยู่ห่างจากบ้านของผู้คนด้วย
คือมีคนงานที่อยู่ในฟาร์มเป็นลูกน้องของเสียหลอดเนี่ย
บอกว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ยมีผู้ชายสองคนขับรถกระบะสีบรอนทอง
เป็นกระบะติดหลังคาขับเข้ามาในฟาร์ม แล้วก็มาหาเสียหลอดนะฮะ
หลอดก็พาเดินไปดูแพะดูไก่ชนดูบ่อเลี้ยงปลา
จังหวะนั้นลูกน้องที่เป็นคนงานในฟาร์มเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรนะฮะ
คาดว่าเป็นช่วงเสียหลอดเผลอแล้วก็หันหลังให้คนร้ายเนี่ยชักปืนขึ้นมายิง
เพราะว่าสภาพศพที่ไปเจอเนี่ยเสียหลอดเนี่ยคว่ำหน้าอยู่กับพื้น
แล้วมีกระสุนเข้าทางด้านหลังแล้วคนร้ายเนี่ยก็ขับกระบะหลบหนีไป
ลูกน้องที่อยู่ในฟาร์มบอกว่าได้ยินเสียงปืนนั่นแหละทีแรกยังคิดว่าสงสัยเขาลองปืนกันหรือเปล่า
แต่พอออกมาดูเอาเสียหลอดนอนฟุบอยู่ตรงนี้แบบนี้เลยนะฮะนี่คือสภาพวันเกิดเหตุ
แล้วก็เห็นรถกระบะคันหนึ่งเนี่ยขับออกไป
นายสุรเดชหรือว่าเสียหลอดเจ้าของฟาร์มถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบชนิดนะครับ
เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่กระสุนเนี่ยเข้าที่ใต้ตาข้างซ้ายขมับซ้าย
เบ้าตาซ้ายด้วยทะลุท้ายทอยคนในในฟาร์มเนี่ยบอกว่าจำเลขทะเบียนรถได้
จำได้แต่ตัวเลข ก็คือหกเก้าแปดหกนะฮะจำพวกหมวดอักษรกับจังหวัดไม่ได้
นี่นะฮะ หลังจากทำพิธีเชิญดวงวิญญาณเสร็จ
นางบุญชูโกมลวิสารอายุห้าสิบเจ็ด ปีแม่ของเสียหลอด
บอกว่าตัวแม่เนี่ยอาศัยอยู่ที่กรุงเทพแต่ยกที่ดินตรงจุดเกิดเหตุให้ลูกชายทำเป็นฟาร์ม
เพื่อจะได้ทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย ก่อนเกิดเหตุวันสองวัน
ยายเนี่ยฝันว่าเกิดเหตุไฟไหม้ที่บ้านของเสียหลอด แต่ไม่คิดว่าจะมีเหตุสลดเกิดขึ้น
ตอนนี้ยังจับคนร้ายไม่ได้ขอให้ตำรวจเร่งจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
ขอให้ดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุด
คุณแม่เนี่ยทั้งลูกเนี่ยได้เล่าให้ฟังว่า มีปัญหาใครอะไรยังไงครับ ไม่เคยเล่า ไม่เคยค่ะ ไม่เคยมีแต่ขอแม่อย่างเดียวว่าแม่แม่ครับผมขอที่ตรงนี้ได้ไหมให้ผมทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย ที่ของแม่ค่ะโฉนดนี่อยู่กับแม่ ที่ของแม่โดยตรง แม่เป็นคนซื้อ อ๋อนี่คือเป็นที่ของแม่เลยใช่ไหม
แม่ก็บอกนักข่าวนะแม่มีอยู่อย่างหนึ่ง
ความเจ็บปวดแม่คือออกลูกมาแล้วแม่ก็ไปรับศพลูกที่ธรรมศาสตร์ แม่คนรับเอง
ค่ะกอดลูกหอมลูกบอกไปดีนะลูกนะ ชาติหน้าฉันใดขอให้มาเกิดเป็นลูกแม่อีก
ถึงลูกจะต่างศาสนากับแม่แม่ไม่ว่าทุกศาสนาดีหมด
การที่ว่าให้ลูกอยู่สงบมันไม่ใช่มันเป็น อยากให้ท่านช่วย เอาคนผิดมา เถอะ

คือช่วงค่ำวันเกิดเหตุ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมเนี่ย
ภรรยาเสียหลอดเขาอยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง
แล้วก็มีคนไปตามนั่นแหละบอกเสียหลอดถูกยิงตาย

ภรรยาบอกไว้เมื่อวานนี้เราไปสัมภาษณ์เนี่ย
บอกว่าถ้าจะสงสัยก็มีเรื่องเดียว
คือมีอยู่ช่วงหนึ่งเสียหลอดเนี่ยเขาไปอยู่ที่สปลาว

พอภรรยารู้จับได้ก็บอกให้เลิกแล้วกลับเมืองไทย
หลอดก็กลับมานี่ภรรยาเสียหลอดนะฮะเมื่อคืนเราไปคุยด้วย
ซึ่งเธอบอกว่าเธอไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นเรื่องนี้หรือเปล่า
เพราะหนึ่งในสองคนร้ายที่มาที่ฟาร์มก่อนจะยิงเสียหลอดยิงสามีของเธอเนี่ย
คนงานบอกว่าได้ยินเสียงเขาพูดเขาคุยกันเนี่ยลักษณะสำเนียงหรือว่าภาษาเนี่ย
เหมือนไม่ใช่คนไทยประมาณอย่างนั้นนะฮะชุดสืบสวนของตำรวจสระบุรี
แล้วก็สพนโดนเจ้าของคดีเนี่ยตอนนี้กำลังเร่งติดตามตัวคนร้ายอยู่นะครับ
ก่อนอื่นคือเดี๋ยวต้องไปไล่ภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่างที่คาดว่าคนร้าย
จะขับเข้ามาที่ฟาร์มของเสียหลอดแล้วก็ขับรถกระบะคันนั้นหลบหนีไป
คือในมุมทางคดีเนี่ยค่ะตำรวจบอกว่าคืบหน้าไปค่อนข้างมากนะคะ
ว่าจับคนร้ายได้เร็วนี้ภายในเจ็ดวันนี่แหละตำรวจบอกแบบนี้เลย
ครับ พันตำรวจเอกอธิวัฒน์นุชถาวรผู้กำกับสพหนองโดน
ก็ให้ข้อมูลกับคุณจิรายุทธ์บุญชูทีมข่าวของเรานะคะ
บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยตั้งปมสังหารเอาไว้สามเรื่อง
เรื่องยาเสพติดเพราะว่าผู้ตายเองเคยหนีประกันในชั้นศาลคดียาเสพติด
อาจจะเป็นเรื่องชู้สาวตามที่ภรรยาของผู้ตายได้บอกไปก่อนหน้านี้
ครับ หรือเรื่องของไก่ชนเรื่องของการพนันไก่ชน
ตำรวจเองบอกว่าคืบหน้าไปเยอะค่ะคาดว่าไม่กี่วันออกหมายจับคนร้ายได้ค่ะ
แล้วทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสระบุรีกำชับเลยว่า
ให้เวลาเจ็ดวัน ให้จับคนร้ายให้ได้ครับ
ภรรยาของผู้ตายนะคะนางสาวอริสาแจ้งกมลอายุสามสิบสองปี
บอกกับทีมข่าวว่าเธอมั่นใจว่าคนที่ก่อเหตุยิงสามีเธอคือนายนุ
ในนุเหรอฮะ ในนุ เพราะอะไรเพราะวันเกิดเหตุ
นุโทรหาสามีเธอแต่เช้า แล้วก็คุยกันเรื่องไก่ชน
โมงเย็นนายนุโทรมาอีกโทรมาหาเสียหลอดแล้วคุยกันประมาณสิบนาทีได้
แล้วก็นัดกันค่ะนัดกันไปเจอที่ฟาร์ม แล้วสุดท้ายกลายเป็นว่าเสียหลอดถูกยิงตาย
ภรรยาก็เลยสงสัยว่าในนุหรือเปล่าก็เห็นโทรหาตั้งสองรอบ
แล้วก็นัดกันออกไปเจอ ภรรยาของผู้ตายก็เลยบอกว่า
มันไม่น่าจะเป็นเรื่องยาเสพติดนะคะเพราะว่าสามีเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมานานมากแล้ว
แต่อาจจะเป็นเรื่องชู้สาวหรือว่าเรื่องไก่ชนนี่แหละ
ภรรยาของเสียหลอดยอมรับว่าไม่เคยเห็นหน้านายนุมาก่อน
รู้แค่ว่าสามีรู้จักกับในนุตอนที่เอาไก่ชนไปเล่นพนันที่บ่อนลอยค่ะ
จีบสาวพวกที่อยู่ฝั่งลาวมา
ก็โทรมาโทรมาทั้งวันนะคะวันนั้นวันที่เกิดเหตุ
โทรเข้าโทรออกก็โทรหากันเขาโทรหากันตลอด
แต่เขานัดเจอกันตอนหกโมงเย็นแต่เราไม่รู้ว่าเรื่องอะไร
เขาไม่ได้บอกค่ะแต่รู้ว่าเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วอะ
คนชื่อนุเขาเอาไก่มาปั้มให้ดู
ว่าจะให้ขายจะขายไก่ให้ให้แฟน
แต่ว่าแฟนบอกว่าไก่มันไม่ดีเขาก็เลยไม่เอา
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราได้คุยกับคนงานในฟาร์มของผู้ตายอะนะคะ
คนงานก็บอกว่า เคยเห็นหน้ามาสักสองครั้งได้นะ
ครั้งแรกเมื่อสองสามสัปดาห์ก่อน
ตอนที่อุ้มไก่ไปชนที่บ่อนลอยใกล้กับวัดบ้านโปร่งเก่า
แต่ทั้งคู่ก็ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางอะไรกันระหว่างผู้ตายกับนายนุ
ส่วนครั้งที่สองคือวันเกิดเหตุเนี่ยตัวเองก็เข้ามาทำงานที่ฟาร์มพร้อมกับเสียหลอด
ก็มั่นใจว่าจำหน้าคนร้ายได้แต่ถามว่าชื่ออะไรใช่นายนุหรือเปล่า
เขาบอกไม่รู้จักชื่อครับแต่ถ้าเห็นหน้าจำได้แน่

ครับ เพราะอะไรถึงจำหน้าได้พี่เจอบ่อย
เจอสองครั้งครับที่บ่อนไก่ครั้งหนึ่งกับที่บ้านเสียครั้งสุดท้ายครับ

คือเจอกันตอนนั้นดูสองคนนี้เขาสนิทสนมกันไหม
ก็เขาก็คุยกันธรรมดาครับก็เหมือนสนิทกันนะครับ
วันที่เกิดเหตุพี่ได้ยินเขาพูดอะไรกัน
ไม่ได้พูดครับเขา เดินไปพาเพื่อนเขาไปชมป่าข้างหลังบ้านครับ

แล้วเดี๋ยวพอเดินขากลับเดินกลับมาแกก็โดนยิงเลยครับ
สำหรับปมสาเหตุที่ตำรวจตั้งไว้สามเรื่องเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวก็เลยถามเซียนไก่ชนที่รู้จักกับผู้ตาย
ก็ได้ข้อมูลมาว่าคือมันอาจจะไม่ใช่เรื่องพนันไก่ชน
เพราะว่าเสียหลอดอยู่ในวงการไก่ชนมานานหลายสิบปี
เป็นคนดีมีสัมมาคารวะไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใคร

แล้วปกติแกนิสัยของแกเวลาแกไปตีไก่

พวกคนมีแต่คนรักแกทั้งนั้นเนี่ย
ก็คือเท่าที่พี่เห็นคือเขาไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับใครใช่ไหม

แต่แกจะเป็นคนโผงผางอย่างนั้นแหละ
แต่จริงแล้วก็คือแกนิสัยดี
สำหรับศพของเสียหลอดคืนนี้จะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมเป็นคืนที่สองนะคะ
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ค่ะอ่า

ใช่ค่ะตำรวจบอกว่าเร็วนี้นะคะ